ดังประจำวันนี้นะคะเป็นคดีฆาตกรรมสะเทือนขวัญ
สะเทือนใจที่บอกแบบนี้เพราะผู้ก่อเหตุเป็นวัยรุ่นชาย
อืมเรียนอยู่ชั้นมหกค่ะอายุสิบแปดปีเท่านั้นเอง
พฤติกรรมโหดเยี่ยมมากด้วยความหึงหวงนะคะ
บีบคอแฟนของตัวเองที่อายุสิบเก้าปีค่ะจนเสียชีวิต
หลังจากนั้นค่ะเอาศพของแฟนเนี่ยไปเผาทิ้ง
ห่างจากจุดที่เป็นบ้านเนี่ยประมาณหกกิโลเมตร
และลักษณะก็คือการเผานั่งยางนั่นเองนะคะจนแทบจะไม่เหลือซากอะไรเลยนะคะ
วันนี้มีความคืบหน้าด้วยแต่ย้อนคดีนี้ให้คุณผู้ชมฟังนิดนึง
ที่มาที่ไปเนี่ยนะคะก็คือช่วงเช้าวันนี้ค่ะ
ตำรวจสพแก่งโสภาอำเภอวังทองจังหวัดพิษนุโลก
รับแจ้งเหตุมีคนไปพบศพถูกเผานั่งยางกลางป่าลึกนะคะ
ในตำบลบ้านกลางอำเภอวังทองหลังเจ้าหน้าที่รับแจ้งเหตุค่ะ
รีบเข้าไปตรวจสอบไม่ว่าจะเป็นกู้ภัยมูลนิธิประสาทบุญสถาน
จุดเกิดเหตุเนี่ยมันอยู่ในป่าลึกมากนะคะ
พอไปถึงพบร่างผู้เสียชีวิตสภาพถูกเผานั่งยาง
เหลือแต่เพียงคองกระดูกเท่านั้นเองนะคะคนในครอบครัวนะคะ
ซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะเคยไปแจ้งความคนหายไว้แล้วนะคะ
เขาก็ได้รับแจ้งเหตุจากตำรวจอีกทีข้อมูลมันเชื่อมโยงกัน
เขาก็เลยมาที่จุดเกิดเหตุชี้ว่าใช่ค่ะ
ใช่ลูกสาวของครอบครัวนี้ที่หายตัวไปแน่ทราบชื่อนะคะ
ผู้เสียชีวิตนางสาวจุลารัฐอายุสิบเก้าปีค่ะ
เป็นคนอำเภอวังทองพิศนุโลกนี่แหละญาติได้แจ้งความว่าหายออกจากบ้านไป
ตั้งแต่ช่วงวันที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ
ตามหาอย่างไรก็ไม่เจอสรุปสุดท้ายมาเจอว่าเป็นศพไปแล้วเนี่ยนะคะ
จากการสืบสวนสอบสวนของตำรวจตำรวจทำงานเร็วมากนะคะ
รู้ตัวผู้ก่อเหตุแล้วไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะ
แฟนนุ่มของผู้เสียชีวิตนะคะชื่อว่าในแม้ว
อายุสิบแปดปีค่ะเรียนอยู่ชั้นมหกโรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอวังทอง
และจากหลังเกิดเหตุแล้วหลังจากที่เขาเกาะเหตุแล้ว
เขาได้ไปสารภาพกับพ่อกับแม่และให้ญาติพาเข้ามามอบตัวที่สถานีตำรวจ
ภูทรแก่งโสภาตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบปากคำ
พอครอบครัวของผู้เสียชีวิตทราบข่าวแบบนี้ว่าได้ตัวผู้ต้องหาแล้วเนี่ยนะคะ
มาติดตามความคืบหน้าของคดีเช่นเดียวกันทีมข่าวของเราก็ไปติดตามความคืบหน้าของคดีเช่นเดียวกัน
แล้วก็ไปเจอแม่ของผู้เสียชีวิตนะคะก็สอบถามแม่แหละ
แม่ที่มาที่ไปมันเป็นยังไงคดีนี้แม่ก็เล่าให้ฟังค่ะ
กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาในแม้วผู้ต้องหามารับลูกสาว
บอกว่าจะพาไปหาหมอหายไปสองชั่วโมงค่ะ
ผ่านไปทำไมไม่กลับสักทีแม่ก็เลยโทรไปหาในแม้ว
แม้วตอบกลับมาว่าอ๋อไปส่งแล้วไปส่งที่ท่ารถ
แล้วก็คุยกันไม่รู้เรื่องจากนั้นแม่ก็เลยตัดสินใจออกตามหาเอง
แต่ก็ไม่เจอกระวนกระวายใจอยู่ตลอดนะคะ
ไปแจ้งความวันถัดมาเลยก็คือวันที่วันที่เจ็ดมีนาคมค่ะ
หลังจากนั้นพอมารู้ว่าลูกสาวถูกฆาตกรรมเสียใจมากนะคะ
แต่อย่างไรก็ตามค่ะวันนี้เองนิมนต์พระมาสวดแล้วก็อัญเชิญดวงวิญญาณกลับบ้าน
ไปฟังเสียงคุณแม่ค่ะ เศร้าเสียใจ เสียใจ สงสารลูกที่ถูกกระทำอย่างเงี้ย อืม เขาอยากให้ตำรวจเขาทำยังไงกับผู้ต้อง
ไปสอบถามพี่ชายของผู้เสียชีวิตนะคะ
บอกว่าเบื้องต้นทราบว่าในแม้วเนี่ยอาจจะไม่พอใจค่ะ
น้องสาวขอไปทำงานในตัวเมืองพิษนุโลก
โดยจะไปสมัครงานเป็นพนักงานห้างแห่งหนึ่ง
น่าจะเกิดความหึงหวงและเป็นชนวนให้ก่อเหตุฆาตกรรมครั้งนี้ขึ้นมานะคะ
ส่วนคุณตาของนายแม้วคนก่อเหตุเนี่ยนะคะ
ก็มาที่สพแก่งโสภาบอกว่าเพิ่งรู้ข่าวเรื่องนี้ตกใจมาก
ไม่คิดว่าหลานชายจะทำได้ขนาดนี้
คือปกติคุณตาบอกว่าหลานชายก็นิสัยนิ่งนะ
เป็นคนชอบเลี้ยงไก่ชนก็ไม่รู้ว่าจะสามารถก่อเหตุรุนแรงแบบนี้ได้
หลานชายอยู่กับปู่กับย่าซึ่งก็อยู่หมู่บ้านเดียวกันกับคุณตานี่แหละ

แต่ชนวนเหตุเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของความหึงหวง
แล้วก็อาจจะถูกครอบครัวฝ่ายหญิงกีดกันเพราะที่บ้านเนี่ยมีฐานะยากจน ค่ะ ก็พูดว่ามันจนมึงต้องไปหาใหม่เฮ้ยอะไรนั่น ให้ไปหาทำงานทำการหาคนใหม่ น้องพวกน้องพวกพี่จะได้ไม่อดไม่อยาก เนี่ยเราก็ไม่รู้ต้นสายปลายเหตุ อืม อืม
หลังจากฟังมาจากหลายฝ่ายเนี่ยตำรวจก็สันนิษฐานเบื้องต้นนะคะว่า
แม้วกับผู้ตายเนี่ยคงจะทะเลาะกันเรื่องความหึงหวง
คิดว่าแฟนสาวจะตีตัวออกห่างเพราะว่าเห็นว่าไปสมัครงานที่ห้างสรรพสินค้าในตัวเมืองพิศนุโลก
ก็เลยอาจจะทะเลาะกันแล้วก็ลงไม้ลงมือบีบคอถึงขั้นฆ่าตัวตายแล้วก็ไปเผาอำพรางนั่งยางนะคะ ค่ะ
ส่วนความคืบหน้าของคดีนี้เนี่ยนะคะตำรวจหลังจากที่สอบสวนในแม้วแล้วเนี่ยนะคะ
ไปประมาณหนึ่งวันได้ข้อมูลเพิ่มเติมออกมาแบบนี้นะคะ
เขาบอกว่าช่วงเวลาที่ก่อเหตุเขาใช้มือเนี่ยบีบคอแฟนสาวจนตายนะคะ
เตียงเนี่ยนะคะหลังจากนั้นค่ะมองดูรอบบ้านตัวเองมียางอยู่สามเส้น
มีผ้าคลุมที่นอนหอบไปทั้งหมดเลยขึ้นรถกระบะขับไปห่างจากบ้านประมาณหกกิโลเมตร
เข้าไปในป่าลากศพแฟนลงมาแล้วก็เผารวมกับยางนั่นแหละ
นี่คือคำรับสารภาพของเขานะคะ
ส่วนเรื่องของเหตุจูงใจก็คือเรื่องของความหึงหวงเพราะว่าลักษณะจะตีตัวออกห่างค่ะ